ไทยรัฐจอบประเด็นคืนนี้เรามีเรื่องของอุบัติเหตุมาเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
คราวนี้เป็นเรื่องของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ชอบจอดรถลงไปปัสสาวะที่ริมทาง
ล่าสุดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับชายวัยห้าสิบปีคนหนึ่งนะครับ
เขาจอดรถกระบะลงไปปัสสาวะที่ริมทาง
ปรากฏว่าถูกรถพ่วงสิบแปดล้อที่ขับมาพุ่งชนจนเสียชีวิต
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจและอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบริเวณทางพิเศษหมายเลข เก้า
ช่วงกิโลเมตรที่ สิบเจ็ด ในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ที่เกิดเหตุพบศพนายโชคชัยวัฒน์เฉลียงกลางอายุ ห้าสิบ ปี ชาวจังหวัดสมุทรปราการ
นอนเสียชีวิตในสภาพแขนขาหักใบหน้าเละอยู่ข้างรถกระบะฟอร์ดสีเทา
ห่างออกไปพบรถพ่วง สิบแปด ล้อ จอดอยู่ริมถนน หน้ารถฝั่งซ้ายมีร่องรอยถูกชนได้รับความเสียหาย
นายตู้อายุ ยี่สิบสี่ ปีชาวกะเหรี่ยงที่เดินทางมากับผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถมุ่งหน้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุนายโชคชัยวัฒน์ได้จอดรถลงไปปัสสาวะ
และกำลังเดินกลับมาที่รถ แต่จู่ๆก็ถูกรถพ่วง สิบแปด ล้อพุ่งชนจนเสียชีวิต
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อระบุว่าขณะขับรถมุ่งหน้าไปอำเภอวังน้อย
โดยวิ่งอยู่ในช่องทางด้านซ้ายสุดแล้วเกิดอาการหลับใน
รู้สึกตัวอีกครั้งรถก็ชนคนขับกระบะเสียชีวิตแล้ว
เมื่อรถเก่งนิสันคันหนึ่งที่ขับเข้าไปเติมแก๊สภายในปั๊มจนเต็มถัง
แต่แล้วก็พบว่าวาวแก๊สที่อยู่ท้ายรถเกิดรั่วไหลทำให้แก๊สส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ
พนักงานต้องตัดสินใจปิดปั๊มแก๊สชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยและเรียกกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ
บุรุษพยาบาลโรงพยาบาลสงขลาอายุ สี่สิบแปด ปี เจ้าของรถเล่าว่า
หลังเติมแก๊สเต็มถังได้เข้าไปนั่งในรถเตรียมสตาร์ทเครื่อง
แต่ได้กลิ่นแก๊สอบอวนอยู่ภายในรถจึงเปิดฝากระโปรงท้าย
ก็พบว่าแก๊สเกิดการรั่วไหลและจับตัวเป็นน้ำแข็ง
ตอนที่จะสตาร์ทรถก็ได้กลิ่นได้กลิ่นแก๊ส
ก็เลยมาเปิดกระโปรงท้ายดูมันก็จะมีมีเป็นควัน
เลยก็เลยลองลองเปิดไอ้ที่มันมีฝาครอบวาว
ครับ มันก็ยิ่งออกมามากขึ้นนะก็ก็ไม่ทำอะไร
ก็ กู้ภัยเลย

ในการปล่อยให้แก๊สรั่วออกจากถังจนหมด
เจ้าหน้าที่ได้ประสานอู่ซ่อมลากรถออกจากจุดเกิดเหตุ
เพื่อนำไปตรวจสอบระบบแก๊สทั้งหมด
ไม่เช่นนั้นอาจเกิดความเสียหายมากกว่านี้
ร่างทรงทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเร่ร่อนที่ยังวนเวียนอยู่เนินโค้งมะกรูดหวาน
ถนนสาย สามศูนย์สี่ อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
โค้งมรณะที่ฆ่าชีวิตผู้โดยสารรถทัวร์ สิบแปด ศพ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
หนึ่งในร่างทรงเปิดเผยว่าการทำพิธีครั้งนี้พบวิญญาณเร่ร่อนอยู่โค้งมะกรูดหวานถึง แปดสิบหก ดวง
จำแนกเป็นดวงวิญญาณเพศชาย สี่สิบห้า ดวง เพศหญิง สามสิบ ดวง และเด็ก สิบเอ็ด ดวง
โดยได้ทำพิธีเผาส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุขติตามความเชื่อแบบจีน
ทัวร์เสียหลักพลิกคว่ำอีกด้วย การประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลครั้งนี้
โดยงานราชการและชาวบ้านในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว
และอำเภอปักทงชัยจัดขึ้นเพื่อแก้อาถรรพ์ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ตามความเชื่อโบราณที่ว่าหากที่ใดมีการเกิดอุบัติเหตุ
และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ดวงวิญญาณจะสิง
สถิตอยู่จนกว่าจะมีตัวตายตัวแทน
แม้พิธีกรรมทางศาสนาจะช่วยให้ผู้ใช้รถใช้ถนน

แต่การขับรถก็ไม่ควรตั้งอยู่บนความประมาท